สวัสดีครับกระชับมันปรบมือพร้อมกันประทับใจ
สวัสดีครับกระชับมิตรนครนายกแผ่นดินไทย
วันนี้มากับใคร ผมมาพักพวกเฮ้ยมันอยู่ไหน
นี่แหละครับแขกรับเชิญมาดกวนที่รับได้ทุกที่ทุกเวลา
ถามจริงนะครับ คุณ คุณห้อยปลามาทำไมครับ ครับผม
อ้าวนี่เป็นเมนูของที่นี่เขา

คุณไม่รู้จักเหรอ ที่นี่เขาดัง อ๋ออ๋อ

จกปะดูจกปะแดก
จนให้ยายแตกออกเป็นเสียงเสียง
มื้อนี้เราเลี้ยงด้วยปลาดูบอง
เดอดัง เดอเดอเด อเดอดังเดอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว